มาดูเรื่องนี้ก่อนใหญ่เจอใหญ่

อีกฝั่งนึงเป็นรถบรรทุกที่เป็นรถบรรทุกแบบปุ๋ย
ทางซ้ายนู้นนะ ใช่ค่ะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลย
ห้าทุ่มครึ่งนะคะ ซึ่งตำรวจที่สภวังขอนแดงเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีเหตุรถบรรทุก
ไปชนกับรถบรรทุกหกล้อแล้วก็คว่ำลงตรงทางลงเขาหน้าสารปู่โทนนะคะ
ที่สาย สามศูนย์สี่ มุ่งหน้ากบินบุรีที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
แล้วดูสภาพสิคุณผู้ชมนี่รถบรรทุกที่บรรทุกปุ๋ยมานะ
แล้วก็เมื่อกี้รถพ่วงที่บรรทุกไม้เหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
แล้วก็เจ็บอีกสามคนค่ะตอนไปถึงเนี่ยเจอรถฮีโน่เป็นรถบรรทุก
หกล้อที่มีปุ๋ยคอกมาเต็มคันรถเลยนะ ครับ
เขาจะเอาถุงปุ๋ยทั้งหมดไปส่งที่คลองหาดจังหวัดสาแก้วค่ะ
ก็ชิดอยู่กับทางแบรีเออร์กลางถนนสภาพแบบนี้นะ
คนที่นั่งมากับคนขับเนี่ยคือนางดวงเทียนเป็นภรรยาของคนขับ
ส่วนคนขับเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะคะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลนาดีทีนี้จากรถบรรทุกหกล้อที่บรรทุกปุ๋ยใช่ไหม
เขยิบมามาดูรถพ่วงยี่สิบสองล้อหน่อยเขาบรรทุกไม้สับมาเต็มคันเลยค่ะ
มาจากโคราชจะไประยองพลิกตะแคงอยู่ริมเขาตรงนี้
คนขับเนี่ยคือนายชัยนัทตรงดีเบนเจอร์เพศพอดีคุณผู้ชม
ห่อผ้าขาวแบบนี้เพราะอะไรถูกส่วนพ่วงน่ะ
คือทับตัวเองจนตายอะค่ะ แล้วคนที่นั่งมาด้วยกันเนี่ย ครับ
นายธนพงศ์ธรรมนองอายุยี่สิบห้าปีก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
จากการสอบถามเพื่อนร่วมงานของผู้ตายเขาก็เล่าให้ฟังว่า
จริงมาด้วยกันนะสามคันมาจากพิมายที่โคราช
จะเอาไม้ไปส่งที่แหลมชะบังที่ระยองค่ะ
ทีนี้ก็มาลงเวลาตรงจุดตรวจบ้านผางามแล้ว
ปรากฏว่าคันของนายชัยนัทผู้ตายขับตามหลังมา
แล้วก็มาแซงรถที่เพื่อนเขานั่งอยู่เนี่ย
ความเร็วเนี่ยนะคิดดูแล้วกันคุณผู้ชม
รถยี่สิบสองล้อความเร็วน่าจะเกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขับได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อนั่นน่ะสิ

ทีนี้พอแซงหน้าไปปั๊บไปเสียหลักไง
เฉียวกับรถปุ๋ยรถบรรทุกปุ๋ย
แล้วเพื่อนนะนะเพื่อนเพื่อนร่วมงานยังบอกเลยบอกว่า
โอ้โหนี่เอาจริงนะ
น้องชัยนัทเนี่ยเขาไม่เคยขับรถเส้นทางนี้มาก่อนด้วย
อ้าวไม่เคยขับแต่เหยียบร้อยกว่า

ก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
โอ้โหนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของสภาพถนนด้วยเนาะ
ส่วนหนึ่งแล้วก็ความเร็วในการ และความเร็วที่ใช้ด้วย